ออนไลน์เขาแชร์ภาพกันนะฮะว่า

แล้วก็มีข้อความบอกว่ามาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวาย
แต่เจ้าของรถดันทิ้งหมาไว้ในรถเป็นชั่วโมง

แล้วก็เป็นภาพนาทีที่ชาวบ้านระแวกตลาดน้ำดอนหวาย

กำลังช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่ในรถ
หลังจากเจ้าของนำรถมาจอดทิ้งไว้กลางลานจอดรถเลยนะ
ตากแดดแบบนี้เลยนะครับที่ตลาดดอนหวาย
และเจ้าของรถเดินลงไปเที่ยวตลาด
ปล่อยสุนัขไว้ในรถแง้มกระจกลงบานเดียว
ลดกระจกลงเพียงหนึ่งนิ้วนะครับ
ทำให้สุนัขตัวนี้หายใจไม่ออก

ชาวบ้านในระแวกนั้นประกาศตามหาเจ้าของรถ
หลายต่อหลายรอบนานนับชั่วโมง
แต่เจ้าของรถก็ไม่กลับมาที่รถสักที
ระหว่างนั้นเองชาวบ้านก็ยังไงดีล่ะ
ช่วยเจ้าหมายังไงดีรถคงร้อน

ก็เลยทำอย่างนี้เอาน้ำแข็งมาเทบนหลังคารถเลย

เอาร่มมากางไว้บังแดด

แล้วก็รีบช่วยกันงัดกระจกรถ

ตอนแรกคือชาวบ้านก็ไม่กล้างัดกระจกรถหรอก
กลัวเดี๋ยวเจ้าของมาเช้าว่ามาลักทรัพย์ลักขโมยอะไรหรือเปล่า
แต่ทีนี้เห็นหนึ่งชีวิตอยู่ในรถ
กลัวมันจะตายซะก่อนก็เลยต้องช่วยกันนะครับ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถงัดกระจกรถ
แล้วก็ปลดล็อกนำตัวสุนัขออกมาได้สำเร็จ
ซึ่งเจ้าของเจ้าสุนัขอยู่ในสภาพตัวเปียกโชคเลยนะ
ล้าอ่อนแรงหายใจหอบแฮกเลยฮะ
ชาวบ้านจึงช่วยกันนำตัวเข้าที่ร่มพร้อมหาน้ำให้กิน
แล้วก็นำน้ำมาลูบตามตัวเพื่อให้เขารู้สึกเย็นขึ้นนะครับ
คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายคนนะคุณนะ
ก็นี่แหละฮะระบุว่ามาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวาย

ส่วนผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกคนก็โพสต์ภาพแล้วก็คลิปไว้เช่นกัน
บอกว่าเจ้าของรถและเจ้าของน้องหมาไปเดินเล่นตลาดดอนหวาย
โดยไม่รับรู้เลยว่าน้องหมาของเขากำลังอยู่ในภาวะทรมานแค่ไหน
ก็นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านก็ทนไม่ได้
ก็เลยต้องช่วยหนึ่งชีวิตที่อยู่ในรถนั้นนะครับ